ข่าวแรกพาคุณผู้ชมรวมไปถึงคุณสองคนด้วย
จะชวนกันไปที่อายุทยาค่ะ
ที่นี่นะคะมีนี่อสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

ถ้ายังจำกันได้สมัยที่พี่โป๊งเหน่งเนี่ยยังไม่เสียชีวิต

เพราะว่ามันมีในเรื่องของความเชื่อเรื่องตัวลงตัวเลขต่าง

เมื่อวานมีการจัดพิธีทำบุญวันคล้ายวันเกิดให้กับท่านฤษีเนรค่ะ
มีหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์มาร่วมทำพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นนี่โอบะเสียงเหนอ
ต้องเรียกว่าท่านนายกนะเขาเป็นนายกสมาคมศิลปินตลก
พร้อมด้วยพี่นุ้ยเชิญยิ้มพี่เจรเชิญยิ้มแล้วก็พี่ใจแอ้นเชิญยิ้ม
รวมไปถึงเหล่าลูกศิษย์ของท่านฤษีเนรมาเข้าร่วมพิธีงานบุญเป็นจำนวนมากค่ะ
แล้วต้องบอกเลยว่าอาสมฤษีเนรแห่งนี้เนี่ย
เมื่อครั้งที่พี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มมีชีวิตอยู่ที่บอกไป
พี่กันเนี่ยเดินทางมาทำบุญบ่อยแล้วก็พาไปส่องตัวเลขอ่างน้ำมนต์

เมื่อวานนี้นะคะลูกชายเขาเห็งค่ะเฮงเชิญยิ้ม
ทำหน้าที่แทนคุณพ่อหน่อยเอารูปของคุณพ่อโป๊งเหน่งมาร่วมงานแทนค่ะ
เชื่อว่าคุณพ่อเนี่ยอยากจะมาร่วมงานบุญแบบนี้อย่างแน่นอน
เฮงเล่าให้เราฟังด้วยนะคะบอกว่า สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ครบ๑๐๐วันของการจากไปของคุณพ่อหรือว่าพี่โป๊งเหน่งนี่นะ
ตัวเองแล้วก็ครอบครัวไปทำบุญให้คุณพ่อ
ตั้งใจแบบอยากให้คุณพ่อได้รับบุญเยอะในทุกวันเลยค่ะ
ซึ่งในทุกวันจันทร์เขาจะระลึกถึงเป็นพิเศษ

ครอบครัวก็ไปทำบุญให้ไม่เคยขาดเลยค่ะ
และตั้งแต่คุณโป๊งเหน่งเสียไป
ถามว่าเฮงเคยเจอคุณพ่อบ้างเปล่า

แต่พอวันที่ครบร้อยวันเนี่ยผมฝันถึงพ่อ
เชื่อว่าท่านคงไปสบายแล้วไม่มีอะไรต้องห่วง

แต่มาเข้าฝันให้ตัวเลขหรือเปล่า
ฟังกันดีจากปากเห็งกันเลยค่ะ
ใช่ครับ
อาจจะมีคิดถึงหรือนึกถึงบ้างในเวลาที่ก่อนนอน
ในเวลาที่ไปกินข้าวร้านที่เขาเคยไปกินด้วยกัน
ไปเที่ยวที่เขาเคยไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้
เพราะว่าระวังสองคนเขาเนี่ยเวลาว่างเลย

แต่จะให้บอกว่าไม่คิดถึงเลยมันก็ไม่จริง
ถ้าฝันแบบตรงตัวเลขเลยยังไม่มี

กลุ่มแรกเนี่ยเขามีตัวเลขสอง
ศูนย์ส่วนอีกกลุ่มนึงเขาบอกว่าเห็นชัดเลย

เก้า เอ๊ะไอ้เลขเก้านี่มันจะกลายเป็นเลขหกได้หรือเปล่า

แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมของแต่ละคน

ดูจากในอ่างแม้สีแดงแจ๊ดเลย
นี่ตาไม่ค่อยดีนะแต่ยังเห็นเลยอะ
ชัดเจนคุณผู้ชมนี่คือใกล้แล้วไง
ใกล้วันออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว

คุณพลอยคุณนี่จำแม่นมากเลยนะคะ
แหมวันนงวันไหนเนี่ยโอ้โหตัวเลข
สองคนชอบเลขอะไรเป็นพิเศษไหมที่บอกไปเนี่ย?

งวดนี้เห็นดาราหลายคนโพสต์เลขห้าบ่อย
จะเป็นแบบ หรือเปล่าไม่รู้
เมื่อกี้ที่ฉันอุ้มลูกคุณลูกคุณทำท่าอย่างนี้
เออ

เด็กมารำคาญไปอุ้มมาก รำคาญเออคุณผู้